ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่สุราธานี
อันนี้เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านถ่ายเอาไว้บอกว่ามีผู้ป่วยจิตเวท
ถือมีดข่มขู่เพื่อนบ้านบอกว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์ขวางทาง
เนี่ยค่ะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์บอกถูกเอามีดจี้คอทั้งที่พูดคุยดีด้วย
แต่แม่เขาบอกว่าลูกเขาไม่ได้ป่วยไปดูกันหน่อยค่ะ
ทำไม
จี้กูนะ ไม่เอา ไม่จี้มึงหรอกกูจริงเลย ไม่เอาลูกไปทำงานไป หาเรื่อง ถ้ามันบอกไม่เป็น พี่จอมึงมานี่พี่จอมึงนะ แค่ถามออกได้ไหมแล้วมึงมาฟันกูเรื่องอะไร เอาแล้วไปไหนมึงให้กูอะ มึงขึ้นเตียงมาไหม ก็มันบอกแล้วว่าได้แล้วเตียง กูบอกแล้วได้มึงเฉยสิ เอากูผิด ไม่ใช่มันบอกแล้วว่าได้ มันบอกแล้วว่าได้ตัวเองเอาเรื่องอะไรอีก เอา โอ้โห

ผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยถือมีดมาข่มขู่ผู้ชายเสื้อสีดำคุณดูอีกจังหวะหนึ่งนะ
ที่เห็นเอามีดไปเกือบจะจ่อคอแล้วเนี่ย

คลิปนี้เพื่อนบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะฮะเป็นเหตุการณ์ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองโต้เถียงกับเจ้าของรถจักรยานยนต์ผู้ชายชุดสีดำเนี่ยนะฮะ
อ้างบอกว่าจอดขวางทางเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยหลุยเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองอย่างที่เห็นแหละฮะโอ้โหหลักฐานชัดเจนว่าในมือเนี่ยถือมีดมาข่มขู่แล้วก็จับทำร้ายเจ้าของรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
ไม่นานแม่ของผู้ชายเสื้อสีเหลืองก็เข้าห้ามเอาไว้
แล้วก็มีการแยกย้ายกันในที่สุดนะครับ
ชายคนก่อเหตุป่วยทางจิตวอนตำรวจสุราธานีและฝ่ายปกครอง
พาตัวไปรักษาวันเกิดเหตุรุนแรงทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ต้องฟังความสองด้านคุณฟังใครก่อน
คุณกะเต็นอยากฟังใครก่อนเอาเจ้าของรถจักรยานยนต์ไหม

ก็คือนายนพัฒน์ศรีคชินอายุสามสิบหกปี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมกำลังก้มใส่รองเท้าอยู่
คู่กรณีจริงก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละฮะ
ขับรถยนต์ออกมาจากบ้านเขา
แล้วมาเหยียบคันเร่งเบิ้ลเครื่องใส่เสียงดังเลยนะฮะ
ผมก็เลยเดินไปถามว่าออกได้ไหม
คือผู้ชายเสื้อดำบอกว่าถามดีนะ
คุณนพัฒน์บอกว่าถามดีว่าออกได้ไหม

แต่กลับถูกอีกฝ่ายเนี่ยนะฮะ
เอามีดมาจี้คอและพูดท้าทาย
ขึ้นมึงขึ้นกูว่ามึงจะเอายังไงกับกู
มึงเก๋าเหรอแล้วก็เกิดเหตุตามคลิปนะ เดินไปหาพี่เขาบอกว่าพี่ครับ พี่ออกรถได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมเลื่อนรถให้ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเขาเป็นอะไรของเขา อยู่ดีเขาก็บอกว่าแล้วมึงครับ
จะทำไมกับกูอะ ผมก็บอกพี่ใจเย็นก่อน ครับ

แล้วก็มาจี้ผมตามในคลิปตอนแรกจี้คอผมด้วย
แต่จี้คอผมผมเดินหนีแล้วก็ตามกลับจะมาจี้ผมอย่างนี้อีก ครับ ครับ
แล้วพอดีว่ามันมีน้องข้างบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้

ฟังฝั่งเมื่อกี้แล้วฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะ
เป็นแม่ของผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับ
เขาปฏิเสธนะบอกลูกชายไม่ได้ป่วยจิตเวท

แล้ววันเกิดเหตุลูกชายกำลังขับรถจะออกไปทำงาน
แต่ฝั่งเจ้าของรถจักรยานยนต์นั่นแหละ

แล้วก็ยังไม่ยอมเลื่อนรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
ยืนยันลูกชายไม่ได้ป่วยจิตเป็นแค่โรคลมชัก
กินยาตามแพทย์สั่งและไม่เคยทำร้ายใคร
ดังนั้นเรื่องนี้ลูกชายก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะครับ
ใครที่เอาคลิปไปเผยแพร่แล้วไม่เบลอหน้าเนี่ย
คุณแม่บอกเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีให้หมดเลย

ฟังคนที่เขาถ่ายคลิปกันบ้างไหมหรือเป็นชาวบ้านแถวนี้กันบ้างไหมฮะ
เราได้โทรศัพท์พูดคุยกับชาวบ้านแถวนี้นะครับ
เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ย
ถามเรื่องจอดรถขวางทางเข้าออกหรือไม่
คิดว่าคนที่ใส่เสื้อดำเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ย
มาหาเรื่องทีนี้มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันครับ
จริงแล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองชอบอารวาส
แล้วก็มีการเอามีดไล่ฟันชาวบ้านไปทั่วเหมือนกัน
ชาวบ้านต้องทนกับพฤติกรรมดังกล่าว
ของผู้ชายคนนี้มานานกว่า สามสิบ ปี

วอนครอบครัวนำตัวไปรักษาด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะมีการแจ้งความไว้ที่สพเมืองสุราธานีแล้วนะครับ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่พี่เสื้อดำไปแจ้งความไว้นะฮะ